เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วจังหวัดระยองค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ราชธรรมเนี่ยก็ควบคุมตัวนักโทษ
ให้ไปทำงานบริเวณรอบเรือนจำแห่งนี้นะคะ
แต่เรือนจำนี้เป็นเรือนจำที่เป็นลักษณะเปิดและนักโทษที่ได้มาทำงานแบบนี้
หมายความว่าเป็นนักโทษที่ประพฤติดี ใกล้ที่จะได้ออกจากเรือนจำแล้วก็เลยได้ทำงาน
แต่ปรากฏว่านักโทษที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยมีอยู่สามคน
หลบหนีออกไปค่ะตอนนี้ยังจับไม่ได้เลยนะ
ยังไม่เจอตัวเลยนะคะแต่มีชาวบ้านคนที่อยู่ใกล้ใกล้แถวนั้นเนี่ย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเห็นรถเก๋งอยู่คันหนึ่งแปลกมีพิรุษไปคอยถามทาง
แล้วก็เหมือนกับไปจอดอยู่ที่หน้าเรือนจำไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพานักโทษสามคนนี้หลบหนีหรือเปล่า
ช่วงประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะที่เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็นำตัวนักโทษไปทำงานในบริเวณรอบๆเรือนจำนะคะ
นักโทษกำลังจะพ้นโทษก็เลยได้ทำงานในลักษณะแบบนี้
มีนักโทษชายสามคนค่ะประกอบไปด้วยนักโทษชาย
วรวิทย์คล้ายสุวรรณอายุยี่สิบสองปีต้องโทษคดียาเสพติด
จากโทษจำคุกสามปีเหลืออีกแค่ห้าเดือนเองนะคะ
นักโทษชายรัตนพลวงสุวรรณอายุสามสิบสามปีคดียาเสพติดเหมือนกัน
จากโทษจำคุกห้าปีเจ็ดเดือนเหลืออีกแค่หนึ่งปีแปดเดือน
ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ค่ะนักโทษชายมานัทสุวิชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี
คดีพยายามฆ่าผู้อื่นจำคุกสี่ปีสองเดือนเหลือหนึ่งปีหกเดือน
ก็ปีครึ่งเอง หนี สามคนนี้พากันหลบหนี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมให้ทำความสะอาดทำงานอยู่รอบเรือนจำ
ยังไม่เจอตัวเลยนะคะหนีออกไปตั้งแต่เมื่อวานเย็น
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ชาวบ้านที่อยู่หน้าเรือนจำเขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์
เมื่อสองวันก่อนมีผู้ชายรูปร่างสูงค่ะแต่งตัวดีนะ
ขับรถเก๋งสีบรอนแต่ว่าไม่เห็นยี่ห้อจำเลขทะเบียนไม่ได้
แต่จำได้ว่าเป็นทะเบียนจังหวัดระยองมาถามทางคือถามละเอียดเลยนะคะ
ว่าทางนี้ออกไปไหนได้บ้างมีทางย่อยอะไรไหมมีทางลัดไหม
คือถามละเอียดมากชาวบ้านคนนี้ก็เลยบอกไปว่า
ช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็บอกทางไปครับบ่ายสองโมงเมื่อวาน
มีกลุ่มนักโทษเรือนจำเขาไม้แก้วสิบคนไปตัดย่าอยู่ริมถนนหน้าเรือนจำค่ะ
แล้วชาวบ้านคนนี้บอกว่ารถเก่งคันนี้คันเดียวกันกับที่ไปถามทางอะ
มาจอดอยู่ห่างจากประตูเรือนจำเขาไม้แก้วไปแค่สองร้อยเมตร
คือใกล้กับจุดที่นักโทษกำลังตัดย่าอยู่ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นไม่เอกใจไม่ได้สนใจแต่พอมารู้ข่าวว่ามีนักโทษหนีไปสามคน
เพิ่งจะมาเอกใจว่าเอ๊ะรถคันนั้นก่อนหน้านี้เคยมาถามทางแล้วถามละเอียด
ละเอียดจนผิดปกติ รถคันนั้นมาจอดใกล้ๆจุดที่นักโทษกำลังทำงานกันอยู่เลย
มันดูมีพิรุธนะคะไม่รู้ว่าเป็นรถที่ไปรอพานักโทษหนีหรือเปล่านะ
อันนี้แค่ตั้งข้อสังเกตนะคะไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าค่ะ
มาถามทาง ป้ายระยองมาถามทางว่าทางนี้ออกไปทางไหนแล้วทางนี้ออกไปไหนเส้นไหนทางนี้ออกไปเส้นไหนเขาถามเลย รถรถเก๋งค่ะ สีบอลค่ะ ทะเบียนจะไม่ได้แต่จำป้ายระยองได้ เป็นรถรถรถอะไรนะฮะ สีอะไรครับ ครับทะเบียนจำได้ไหมครับ ครับเขามามาจอดก่อนล่วงหน้ากี่วัน
ได้ครับ สองวัน แล้ววันที่เกิดเหตุที่หนีเนี่ยเขามาจอดจอดตรงช่วงไหนฮะ สองวัน สามวัน เขามาจอดหน้าบ้านเลย ไม่ไม่ใช่ ตอนที่เขาหนีอะเขาจอดอยู่ตอนจอดตรงนู้นไกล
รถคันนั้นใช่ไหม รถคันเดียวกันใช่ไหมฮะ รถคันเดียวกัน
แล้วเห็นคนในรถก็เป็นคนเดียวกัน
คนในรถอายุประมาณเท่าไหร่ครับสี่สิบกว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทั้งเจ้าหน้าที่ราชธรรม
ตำรวจสพบ้านค่ายและสพใกล้เคียงเขาสนที่กำลังร่วมกันนะคะ
นักโทษที่หลบหนีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลย
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยนะคะครับแล้วต้องบอกเลยว่าคิดผิดมากมากอะ
เหลือโทษอีกไม่เท่าไหร่อะ เออจริงอีกแป๊บเดียวก็พ้นโทษแล้วอะ ใช่ครับ
จะหนีไปทำไม แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะทำให้เราได้เห็นก็ได้ว่า นะคะ
สามคนนี้เนี่ยความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะกลับตัวเป็นคนดีหรือยังไง
ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าตัวเองก็จะพ้นโทษอยู่แล้ว
แต่แทนที่จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะรอการพ้นโทษแล้ว กลับหนีไปอีกนะครับ